ความสุขนะครับตลอดปีนี้เลยนะครับ

ใครอยากมีแฟนก็ขอให้ได้แฟน

คนที่จนๆอยู่ก็ขอให้รวยกระทันหัน
คนที่รอ สาม ตัว สอง ตัวอยู่ขอให้ถูกทุกงวดเลยนะครับ